กับในเรื่องของกฎหมาย ที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครอง
ข้อมูลส่วนบุคคลมีการ ตั้งคณะทำงานนะครับ
มีการบัญญัติกฎหมายนี้มีการศึกษากันมาเป็นระยะเวลาพอสมควรแล้วนะครับ
ในเรื่องของการบังคับใช้นะฮะก็จะมีผลบังคับใช้ในวันในวันพรุ่งนี้นะครับ

ตัวกฎหมายนี้นะครับเป็นกฎหมายที่มีเจตนารมณ์ที่จะคุ้มครองนะฮะ
ความเป็นส่วนตัวหรือว่าคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ
เนื่องจากในปัจจุบันนี้ เทคโนโลยีที่มีการพัฒนาไปในแต่ละวันนะครับ
ทำให้มีการละเมิดข้อมูล นะครับรวมถึงความเป็นส่วนตัวและส่วนบุคคลมากขึ้นนะครับ
กฎหมายนี้เองก็มุ่งที่จะคุ้มครองความเป็นส่วนตัวเหล่านั้นนะครับ
โดยเจ้าของข้อมูลสามารถที่จะดำเนินการหรือว่าเรียกร้องทางด้านทางทางแพ่งก็ได้นะฮะ
ทางอาญาก็ได้ แม้ทั้งทางการปกครองก็ได้
นั่นก็หมายความว่า ยกตัวอย่างเช่นหน่วยงานที่อาจจะมีหน้าที่ในการจัดเก็บข้อมูลส่วนบุคคลไปนะครับ
ตัวหน่วยงานนั้นๆถ้าท่านไม่ปฏิบัติตาม กฎหมายที่ได้กำหนดหรือว่าให้อำนาจเอาไว้นะฮะ
เจ้าของข้อมูลอย่างพวกเราเองเนี่ยก็มีอำนาจที่จะดำเนินการกับหน่วยงานนั้นๆหรือบริษัทห้างร้านนั้นๆได้
ยกตัวอย่างเช่น มีแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับ เป็นแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับการขอทรัพย์บัตรเครดิตก็แล้วกันยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ
การจัดเก็บข้อมูลส่วนบุคคลที่จะต้องเป็นไปตามกฎหมายฉบับนี้นะครับ
แอปพลิเคชันนั้นๆจะต้องมีส่วนที่ทำให้เจ้าของข้อมูลที่เราใส่ข้อมูลไปเขาเรียกว่าต้องให้ความยินยอมในการจัดเก็บข้อมูลซะก่อน
มันจะต้องมีส่วนใดส่วนหนึ่งในแอปพลิเคชันนั้นนะครับ ว่าให้เราอ่านกันว่า เรายินยอมในการจัดเก็บข้อมูลของเราไปหรือไม่อย่างไร นะครับ
เมื่อมีการจัดเก็บข้อมูลแล้ว จะต้องมีการเขาเรียกว่าดำเนินการให้เห็นอย่างชัดเจนว่า การรวบรวมข้อมูลนั้นจะต้องมีการรักษาความมั่นคงความปลอดภัยทางข้อมูลนะครับ
ไม่ให้มีการนำข้อมูลนั้นไปเปลี่ยนแปลงนำไปดัดแปลงแก้ไข หรือว่าสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูล คือสรุปพูดง่ายๆว่าเมื่อเอาข้อมูลส่วนตัวเราไปแล้วนะครับ ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด อะไรที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลส่วนบุคคลนะฮะ บุคคลอื่นที่นำไปใช้บริษัทห้างร้าน หรือแม้กระทั่งหน่วยงานนะครับ เมื่อนำไปใช้แล้วจะต้องมีวิธีการทำให้เจ้าของข้อมูลหรือพวกเรา

ถ้าดูแล้วว่ามีการนำข้อมูลของเราไปใช้ผิดวัตถุประสงค์นะครับนำไปใช้ในประการที่เจ้าของข้อมูลนั้นไม่ได้ยินยอมนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการเขาเรียกว่าสร้างมาตรฐานการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคลที่ให้เป็นไปตามที่มาตรฐานที่กฎหมายกำหนดก็คงต้องดำเนินการตามกฎหมายครับซึ่งในกฎหมาย
ฉบับนี้นะฮะจะมีสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับที่ตั้งขึ้นมาตามพรบ.

ของเราเองหรือข้อมูลส่วนบุคคลที่อาจจะถูกนำไปใช้และเราไม่ได้ยินยอม ยกตัวอย่างเช่น มีภาพของเราไปติดในกล้องหน้ารถลักษณะที่ที่สื่อท่านว่าแบบนี้นะครับ ถ้าพิสูจน์ทราบได้ว่ามันเป็นการดำเนินการเพื่อประโยชน์สาธารณะ ครับหรือว่ามันเป็นการใช้เพื่อส่วนบุคคลจริงๆ เราไม่ได้มีเจตนาที่จะ ถ่ายภาพหรือว่าถ่ายคลิปและติดภาพคนอื่น หรือคลิปคนอื่น แล้วนำไปใช้ในทางที่เขาเสียหาย หรือได้ประโยชน์ทางการค้าตรงนี้ไม่เป็นไร นะครับ

ถ้าการไปรีวิวอาหารของท่านไปติดภาพคนอื่น โดยที่เขาไม่ได้ยินยอมนะครับแต่ว่ามันเป็นการกระทำโดยปกติของท่านนะท่านยกขึ้นมาเซลฟี่มาเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าเผื่อการที่ท่านทำลักษณะแบบนั้น แล้วมันไปรบกวนสิทธิความเป็นส่วนบุคคล เช่นก็บอกว่าขอโทษครับผมผมไม่อยากให้ติดภาพผมไปแล้วท่านยังจะไปทำอีก ตรงนี้
จริงๆแล้วกฎหมายตัวนี้เป็นเป็นกฎหมายที่เป็นหลักธรรมชาตินะครับมีเจตนารมณ์ที่ชัดเจน ในทางกลับกันนะครับสมมติคนอื่นเหมือนกันนะฮะถ่ายภาพแล้วติดเราโดยที่เราไม่ได้ยินยอมแต่เรามองแล้วมันเป็นการถ่ายภาพทั่วๆไปถ่ายภาพวิวติดภาพเราเขาไปลงในโซเชียลมีเดียแล้วบอกเฮ้ยผมไม่อนุญาตจะผิดกฎหมายไหมต้องดูเจตนาครับถ้าเขาถ่ายภาพปกติติดภาพเราไม่ได้เสียหายอะไรไม่เป็นไรแต่ถ้าเราอาจจะกำลังทำธุระส่วนตัวอยู่นะครับเราอาจจะเดินไปบอกว่าขอขอนะครับ

มันทุกอย่างขึ้นกับเจตนานะครับถ้ามันมีเจตนาที่จะไม่ละเมิดความเป็นส่วนตัวของเขานะครับหรือนำข้อมูลความเป็นส่วนตัวของเขาเองแต่นำไปใช้โดยที่เขายินยอมอยู่แล้วเขาเรียกว่า consent อย่างเงี้ยใช้ได้ครับ ครับใช้กฎหมายนะครับหรือว่าหน่วยงานอื่นที่อาจจะดำเนินการแล้วก็สุ่มเสี่ยงนะครับตรงนี้เองก็อยากจะให้ไปดู ข้อกฎหมายนะครับแล้วก็ให้ปฏิบัติตามพรบ.
ในเรื่องของการเข้าถึงของข้อมูลเองก็ดีนะครับในเรื่องของการป้องกันไม่ให้ข้อมูลนั้นถูกนำไปใช้ในทางมิชอบ
มีการบิดเบือนข้อมูลนะครับมีการนำไปใช้ในทางมิชอบเอาไปใช้ในทางเขาเรียกว่าทางการค้าประโยชน์ทางการค้า
โดยเจ้าของไม่ยินยอมตรงนี้จะต้องต้องไปดูนะฮะถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นเจตนารมณ์หลักหลักของของ
พรบฉบับนี้นะครับในส่วนที่ที่สื่อได้ได้ตั้งข้อสังเกตตรงนั้นเองก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่
ดำเนินการที่อาจจะไป มีผลสุ่มเสี่ยงกับการละเมิดสิทธิความเป็นบุคคล

คือการการจริงนะครับผมผมเรียนตั้งแต่แรกแล้วว่ากฎหมายนี้มันมันเป็นกฎหมายที่มีการบัญญัติเอาไว้นานแล้วนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
แต่เพียงแต่ว่ามีการเลื่อนการบังคับใช้กฎหมายมายันพรุ่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันมีการเลื่อนมาประมาณสามปีคำถามว่าสามปีทำอะไรสามปีมันก็ต้องมีการเตรียมเตรียมความพร้อมในหลายส่วนหน่วยงานเกี่ยวข้องด้วยสร้างการรับรู้ให้ประชาชนได้ได้ได้ทราบเพียงแต่ว่าในการบังคับใช้กฎหมายในวันพรุ่งนี้นะครับก็คงจะต้องมีการหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและกรณีที่สมมติว่ามีประชาชนเข้ามาแจ้งความหรือร้องทุกข์กับเจ้าที่ตำรวจ
หรือจากทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือจากทางสำนักงานคณะกรรมการที่ผมได้ได้ได้เรียนไปสักครู่นี้นะครับ
ก็ต้องดำเนินการคู่ขนานกันไปเพื่อให้เกิดความเรียบร้อยครับ